เขาบอกว่าเป็นพระที่เหมือนกับส่งข้อความ
ส่งข้อความไปหานุ่มคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเท่านั้น
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ามันเป็นข้อความในเชิงลักษณะลามกอนาจารย์

แคปแชทออกมาเนี่ยประมาณหก หกแคปนะ
แล้วมันเป็นข้อความลักษณะเอียงซ้าย

ฝั่งคนที่เขาได้รับข้อความเขาแทบจะไม่ได้ตอบเลยอะคุณ

อันนี้เป็นข้อความที่ทางเพจแม่ทัพลิงเขาเอามาโพสต์ไว้
ภายในแชทเป็นการพูดคุยระหว่างเจ้าวาดวัดป่าแห่งหนึ่งค่ะ
โยมหนุ่มค่ะที่เป็นผู้ชาย

ก็ทักทายเรื่องพูดคุยสภาพอากาศ
แล้วก็ยังมีการส่งข้อความต่อเนื่องวนเวียนในเรื่องของสิบแปดบวก
แล้วยังมีแชทที่มีจุดประสงค์ชัดเจนมากขึ้น

ใช่ค่ะ ก็เนี่ยเขาก็ถามแหละได้ปลดปล่อยบ่ล่ะแล้วได้เอาน้ำออกไหมล่ะเอาเลียหน่อยนั่นนี่อะไรแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูตามหน้าจอเลยค่ะเป็นแช
ชวนสยิวจริงนะแล้วยังมีการส่งรูปอวัยวะ
เพศมาให้ดูด้วยทีนี้คุณผู้ชมมันก็จะต้องฟังความทั้งสองฝ่ายด้วย
นะคะทีมข่าวเราเองก็ไปสอบถามผู้เสียหายกันก่อน
เขาอยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคายค่ะคุณเอนามสมมุติอายุสิบแปดปี
หนุ่มเอเล่าแบบนี้ว่าปกติตัวเขาเองเป็นคนชอบศึกษาธรรมะ
แล้วก็มักจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเอง
ต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะเขาบอกว่าพระรูปนี้ทักแชทมาขอเป็นเพื่อน
ตัวเองก็เลยกดรับแล้วก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับธรรมะกัน
ซึ่งก็ไม่เคยคุยอย่างอื่นเลยไม่เคยเจอหน้ากันผ่านไปหนึ่งปีค่ะ
พระเนี่ยชวนให้ไปหาที่วัดแล้วก็ชวนไปทำบุญนะคะแต่ตัวเขาไม่ไป
และพระเนี่ยรู้ว่าเขาอยู่ที่จังหวัดหนองคายเวลามีกิจนิมนต์ก็มักจะชวนให้ออกไปหา
ตัวคุณเอเล่าแบบนี้ว่าตัวเองปฏิเสธมาตลอดจนระยะหลังๆเริ่มไม่ไหว
พระมักจะทักมาพูดคุยในลักษณะลามกอนาจารย์เลยส่งเรื่องร้องเรียนค่ะ
ไปให้สื่อมวลชนและเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี แล้วเขาบอกว่ายังรู้เนี่ยนะว่ามีผู้ชาย
หลายคนที่ถูกพระรูปนี้ส่งข้อความไปหาในลักษณะเดียวกัน
มีการเสนอให้เงินครั้งละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
เพื่อแลกกับภาพถ่ายสุดสยิวลองฟังค่ะ
เห็นว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่นะครับท่านแอดเฟซผมมา
แต่ทีนี้ท่านก็มาสนทนาธรรมะครับในช่วงแรก
แต่พอช่วงหลังมาท่านก็เริ่มชวนคุย
ในเชิงทางลามกขึ้นมานะครับ
แล้วหลังมาท่านก็เริ่มส่งรูปอาณาจารย์ของท่านนะครับ
มาให้ผมดูเชิญชวนให้ไปมีอะไรด้วยอย่างนี้ครับ
ว่างไหมคือประมาณว่าให้ช่วยตัวเองให้ดูอย่างนี้นะครับ
ทักมาครับแต่ผมจะเข้าไปอ่านเฉยแต่ไม่ได้ตอบครับ

ทักมา ในทำนองเวลาที่ท่านมีกิจที่ท่านจะทำอย่างนี้ครับ
ท่านจะทักมาแล้วก็ส่งรูปท่านมาอย่างนี้นะครับ
พอท่านเสร็จกิจตรงนั้นปุ๊บท่านก็จะรีบลบแชทลบรูปอะไรทิ้งไปหมดเลยค่ะ

กิจในที่นี้อาจจะเป็นการช่วยตัวเอง

เพราะว่าท่านก็เป็นพระครูนะครับ
เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่อีกองค์หนึ่งด้วยนะครับ
คือเรื่องแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับพระชั้นผู้ใหญ่เลย
อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากหนุ่มคนนี้นะคะ

เราก็จะต้องฟังความทั้งสองฝ่ายด้วย
ทีมข่าวของเราเลยเดินทางไปที่วัดป่าแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ไปพบกับพระซึ่งเป็นเจ้าอาวาส
ท่านบอกว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดมาสิบปีแล้วนะ
บวชมาได้ยี่สิบสี่พรรษาตอนนี้รู้ข่าวเรื่องนี้แล้ว
ไม่ขอที่จะพูดอะไรมากค่ะและปฏิเสธว่าไม่ใช่ตนเอง
เชื่อว่าเรื่องนี้ถูกกลั่นแกล้งจากคนไม่หวังดี
รับว่าทำใจมาก่อนหน้านี้แล้วว่าสักวันอาจจะเกิดเรื่องค่ะ

ว่ายังไงลูกศิษย์ของท่านเองก็ออกมายืนยันนะคะว่าหลักฐานที่ปรากฏเนี่ย
เอาจริงไม่ได้เห็นหน้าของท่านเจ้าอาวาสนะ
ก็ทำให้ไม่สามารถยืนยันได้หรอกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า

ก็เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะไม่ใช่เรื่องจริง
เราก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอนะคะ

เพราะว่าท่านก็ยังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะ